มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมยาบ้าเนี่ยมันทำให้คนบ้าจริงเลยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเสพยาบ้าจนหลอนหลอนเสร็จปุ๊บจุดไฟเผาบ้านตัวเองเลยนะคะ
เพราะดีมากที่แม่กับลูกสาวของตัวเองเนี่ยวิ่งหนีตายออกมาได้
ส่วนตัวเองทำไงคะนั่งดูผลงานของตนอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำรถดับเพลิงเข้าไปช่วยระงับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่บ้านหลังนี้แหละคุณเห็นไหม
บ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองกาลสินค่ะไปถึงไฟก็ลุกลามไปพอสมควรนะคะ
ไฟไหม้ทรัพย์สินภายในบ้านควันก็ขมงโฉงเฉงแบบนี้ค่ะ
ต้นเพลิงเนี่ยเกิดมาจากห้องนอนของชายคนดังกล่าวเนี่ยชายคลั่งนี่แหละค่ะ

กระทั่งนอกจากไฟไหม้ที่ห้องนอนของตัวเองแล้วนะ
ลุกลามออกมาที่ตัวบ้านเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาในการฉีดน้ำสกัดเพลิงสักประมาณกว่าสามสิบนาที

สอบถามเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสมศรีเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนั่งทานข้าวอยู่ที่โต๊ะในห้องโถง
เสร็จแล้วก็เดินไปนอนเล่นกับหลานสาวในห้อง
ผู้ก่อเหตุก็คือนายเดี่ยวลูกชายของเธอนั่นแหละ
ลูกชายมักจะมีอาการแปลกนานหลายปีแล้ว

โดยการทุบทำลายข้าวของอยู่เป็นประจำ
เคยคิดจะพาไปบำบัดแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร
เธอก็ไม่คิดว่าจะเผาจริงนะคะ
ถือว่าครั้งนี้เคราะห์ดีมากที่เพื่อนบ้านเห็นควันไฟไว้ก่อน

ไม่อย่างนั้นแล้วเธอกับหลานสาวที่หลับอยู่
คงจะสำลักควันหรือถูกไฟคลอกตายไปแล้วก็ได้นะคะ
เดี่ยวหลังก่อเหตุก็นั่งรอแล้วก็ดูผลงานของตัวเองอยู่หน้าบ้าน
อารมณ์ที่โรงพักก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
นี่คือโทษภัยของยาเสพติดนะคะ